ใช่นะไปเรื่องของนายแอดว่ายังไงบ้าง
ต้องมาเริ่มกันเลยพี่น้องขวัญครับพี่น้องก๊อฟครับ

หลายคนบอกว่าระมัดระวังกันหน่อยเพราะว่ากลัวจะวัยรุ่นตีกัน
แต่มาคราวนี้คุณผู้ชมค่ะวัยรุ่นไม่ได้ตีกันค่ะ
น้าแอดคาราบาลขึ้นเวทีด่าผู้ว่าซะเลย

มาอยู่ป่ะ เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ ไอ้มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ
คนกาญบุรีเขาจะให้กูไปเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ เอาตรง
คิดเหรอมึงเอาแค่มึงตัวรอดแล้วมึงไม่ได้คิดเหรอว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอะ
เขาแม่งเราก็รักษาตำแหน่งอู่ด้วยดั่งแหล่งยัพท์ทั้งแถมแห่ง
โอ้โห อารมณ์มาเต็มไม่รู้ไปโกรธใครมา นะคะคนถ่ายคลิปเขายัง ดุเดือดเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวดราม่าแน่เดี๋ยวดราม่าแน่ดราม่าจริงเนี่ยค่ะตามคลิปเลยคุณผู้ชม
มึงรู้ไหมกูลูกใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครไม่ให้กูเล่นที่สุพรรณบุรี
คือเป็นคำเดือดที่หลายคนต้องการคำตอบนะว่าเพราะอะไรใครไปจี้จุดอะไรให้น้าแอดอารมณ์เสียแบบนี้นะคะ
เกรี้ยวกราดฉุนเฉียวคว้าไมค์ด่าผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างดุเดือดนะคุณผู้ชม
คือในงานเนี่ยมันไม่ใช่งานคอนเสิร์ตแบบทั่วไปนะเป็นงานวันเกิดกำนันปิยพจน์เกียรติชูสกุลกำนันพุก
ปีนี้แกห้าสิบเก้าปีเป็นห้าสิบเก้าปีที่ขนลุกอยู่เหมือนกันนะฮะเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีนี่แหละ
งานวันเกิดนะคะก็จัดใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะก็เลยมีคาราบาวมาขึ้นเล่นโชว์ด้วยค่ะ
จัดขึ้นวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ฟังจากเสียงแล้วแหมฟังไกลเปิดวอลุ่มเบาก็รู้
จับใจความได้ว่าน้าแอดเขาโมโหที่ผู้ว่าเนี่ย
สั่งห้ามไม่ให้แสดงคอนเสิร์ตค่ะ
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับท่านกำนันหน่อย
ท่านท่านจัดวันเกิดมาเนี่ยเป็นยังไงดราม่ากันทั้งเมืองเลย
ท่านก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
เป็นวันเกิดผมเองนี่ท่านกำนันนะ
เป็นช่วงที่น้าแอดขึ้นเวทีด่าผู้ว่า
ผู้ว่าไม่ได้อยู่นะผู้ว่ากลับไปแล้วค่ะ
กำนันบอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของน้าแอดมากกว่า
ตัวเองเนี่ยก็เข้าไปบอกน้าแอดว่าน้าแอดใจเย็นก่อนหยุดด่าผู้ว่าก่อนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นน้าแอดใจเย็นลงนะคอนเสิร์ตไม่ได้ล่มค่ะ
เล่นต่อยาวไปยาวไปสองชั่วโมงเลยแล้วก็จบด้วยดีด้วย
หลังจากนี้ค่ะทางกำนันเองเขาบอกว่าก็ต้องปรับความเข้าใจกันใหม่
เนื่องจากว่าอะไรไม่ใช่แค่น้าแอดคนเดียวที่เป็นคนสุพรรณ
ทุกคนก็เป็นคนสุพรรณเหมือนกันนะคะ
ฟังกำนันกันหน่อยค่ะ เป็นการเข้าใจกันคาด

สั่งให้เยอะใช่ไหม ไม่ไม่ครับคือคือหลังจากท่านผู้ว่าได้กล่าวให้พรกับผมแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าก็เดินทางกลับแต่ผมว่าเรื่องนี้คงจะคุยกันรู้เรื่องเพราะเราเป็นคนสุพรรณด้วยกันครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ท่านนัทพัฒน์สุวรรณประทีพบอกว่าตอนนี้
ทำหนังสือชี้แจงถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทย

ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังว่าตัวเองเข้ารับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นู่นน่ะ
รับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินมาก่อนนะคะ
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยนะ
แล้วก็ย้ายมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อปีหกสามนี่เองคุณผู้ชม

แต่ช่วงปีหกสี่มันเกิดโรคโควิดถูกต้องไหม

งานนี้เป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดเขานะคุณ

คืออย่างนี้ตอนที่จัดงานที่สุพรรณบุรีนี่นะ

ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการแพร่เชื้อของโควิดต่อ
แต่ว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยใกล้กันเนี่ย

ซึ่งตอนนี้คลิปที่ตัวเองถูกด่าเนี่ย
มีการแพร่กระจายทางโซเชียลอย่างเร็วด้วย
คุณผู้ชมแบบนี้นะว่าต้นสายไปเหตุของเรื่องนี้
มันเกิดจากเรื่องที่โควิดระบาด
มันทำให้บางพื้นที่จัดงานมหรสบคอนเสิร์ตได้

มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้น้าแอดอาจจะเข้าใจผิด

ว่าถูกสั่งให้ยกเลิกหรือห้ามไปแสดงคอนเสิร์ตหรือเปล่า
สถานการณ์โควิดก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ค่ะทางท่านผู้ว่าก็บอกว่าจะมีการรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ว่ามองเรื่องนี้ยังไงคะ ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะผมไม่ก้าวก่าย หลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อไหมหรือว่าหลัง
ก็ทางกระทรวงก็ให้รายงานเข้าไปนะครับแต่ก็ กำลัง ดูในเรื่องหลักฐานเราก็ต้องเตรียมเอาไว้ ก็ถ้ามีข้อสั่งการอะไรมาเนี่ยก็คงดำเนินการต่อไป
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความรอคำสั่งจากกระทรวงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่รองครับเราก็ดูกระทรวงด้วย
แล้วก็ดูหลักฐานพยานหลักฐานของเราด้วยนะครับว่า
เรา เพียงพอที่จะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่
ท่านผู้ว่าชี้แจงไปแบบนี้ส่วนทางด้านรองผู้ว่า
เขาบอกว่าไปสอบถามผู้ชนะการประมูลพื้นที่
ตอนที่จัดงานอนุสรดอนเจดีเนี่ยนะ
เขาบอกว่าทำไมไม่จ้างคาราบาลมาเล่น
ผู้จัดงานต่างเขาก็พร้อมใจกันบอกว่า
เคยจ้างมาแล้วมันขาดทุนก็เลยไม่ได้จ้างมานั่นเอง
เนื่องจากว่าเขาไล่เป็นข้อข้อเลยนะ

จากการที่น้าแอดเนี่ยอยากมาเล่นที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ส่วนใหญ่เขามองว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ
ไม่ใช่มาต้องมาอ้างว่าเป็นเลือดสุพรรณคนสุพรรณนะฮะ
อยากจะมาเปิดการแสดงที่บ้านแบบนี้ไม่ใช่นะ
ขณะนี้ทางด้านผู้ว่ารองผู้ว่าเองนะคะ
ก็รวบรวมหลักฐานเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับน้าแอดคาราบาลเพื่อดำเนินตามกฎหมาย
จริงสุดท้ายเราก็ต้องฟังจากปากแม่แอดอีกทีหนึ่ง
ว่าที่น้าแอดเขาพังพลูออกมามันมีประเด็นอื่นหรือเปล่า
ในทางข่าวบันเทิงอะลี่น้าแอดเขาออกมาพูดอะไรบ้างหรือยัง
แอดยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่โดยปกติแล้วที่เคยมีการสัมภาษณ์น้าแอดอยู่บ่อย

ได้เป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นคนใจดี

ให้สัมภาษณ์แบบสบายเป็นกันเองด้วย
เดี๋ยวคงต้องรอฟังน้าแอดด้วยเนาะ
อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันนะครับ